ผู้ปกครองคนหนึ่งนะขู่จะเข้ามากราดยิงในโรงเรียนเลย เดี๋ยวก่อน
คือกลุ่มผู้ปกครองเขาก็จะมีไลน์กลุ่มกันใช่ไหมพวกคุณก็คงมี
มีคุณพ่อท่านหนึ่งเข้าไปทิ้งข้อความในไลน์กลุ่ม
ฝากบอกผู้ปกครองของน้องเอหน่อยทิ้งไว้แบบนี้
ผู้ปกครองน้องเอช่วยบอกลูกให้หยุดแกล้งลูกผม
แกล้งลูกชายผมได้ไหมถ้าไม่หยุดอาจจะมีเหตุกราดยิงในโรงเรียนก็ได้นะ
ผมเตือนนะนี่คุณผู้ชมฮะผมเตือนแล้วนะครับ
ย้ำเข้าไปในกลุ่ม คุณผู้ชมผู้ปกครองท่านอื่นตกอกตกใจ
กลัวจะมากราดยิงในโรงเรียน นี่ไม่กล้าเอาลูกมาเรียนแล้วนะเนี่ยจะกลัวแล้วนะ
นั่นสิฮะแล้วมันมีอีกภาพหนึ่งคุณอีกภาพหนึ่งซึ่งผู้ปกครองท่านนี้นะฮะ
คุณพ่อท่านนี้โพสต์ภาพกับลูกชายและกระเป๋าเป้ของลูกชาย
โดยมีปืนอยู่ภายในแล้วบอกว่าน่าจะพอเอาอยู่นะเตรียมให้ลูกกันโดนเพื่อนแกล้ง
อันนี้คือกะขู่เลยนะคุณ ขู่สิครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะทั้งครูและผู้ปกครองคนอื่นๆกลัวว่าคุณพ่อท่านนี้เกิดโมโหขึ้นมาเนี่ย
เอาปืนมากราดยิงในโรงเรียนเด็กอนุบาลจะไม่ตายกันเป็นเบื่อเหรอ
นะครับและเหตุการณ์นี้นะทำให้ผู้ปกครองและคุณครูเนี่ยต้องเข้าแจ้งความนะครับ
ผู้ปกครองคนหนึ่งในชั้นเรียนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าได้สอบถามคุณครูไป
ครูก็ยืนยันนะฮะว่าไม่เห็นเด็กแกล้งกันในห้องนะมีเพียงแค่การเล่นกันตามภาษาเด็กเล็กเท่านั้น
ส่วนย่าของน้องบีที่ถูกอีกฝ่ายกล่าวหาว่าไปแกล้งลูกเขาเนี่ยนะ ย่าก็ยืนยันบอกจริงๆน้องบีเป็นเด็กเรียบร้อยนะ อืม

ผู้ปกครองหลายคนก็เข้าไปพยายามอธิบายในกลุ่มนะ

แต่ปรากฏว่าคุณพ่อท่านนั้นดันมาข่มขู่กันในไลน์กลุ่มแล้วก็โพสต์ภาพปืนแบบนี้นะครับ
น้องคนนี้เขาไม่ได้เป็นเด็กก้าวร้าวนะคะ
อ๋อครับ คุณย่าเขาก็แชทมาเหมือนกัน
วันนี้คือเด็กมาเรียนน้อยมากเลย

อ๋อ คือเขากลัวนะผู้ปกครองเขากลัว
เนี่ยเป็นแล้วครูก็เครียดนอนไม่หลับต้องคุยกับทนายทั้งคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน

ถ้าแตะลูกคุณไม่ได้ก็ไม่ต้องเอามาเรียนเถอะ

ลูกเขาใครจะแตะลูกเขาไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ

ว่าเด็กก็คงเล่นกันตามปกติไม่มีการไปแกล้งกันหรอกนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะตำรวจได้รับแจ้งความฮะ

นำกำลังเข้าไปค้นบ้านพักของพ่อเด็กชายเอ
คนที่โพสต์นี่แหละฮะอายุน้อยอยู่เลยสามสิบปี
ในอำเภอนิคมพัฒนาจากการตรวจค้นในบ้านพัก
ไม่พบอาวุธปืนควบคุมตัวมาที่สพห้วยโป่ง

เพราะเขารีบเข้ารีบออกคุณผู้ชมฮะ
พ่อน้องเอให้การรับสาภาพว่าทำผิดจริงครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจ
โดยการขู่เข็นก่อนเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท
ทีนี้ก็เรียกผู้ปกครองของเด็กชายอีกฝั่งนึง
พ่อคนนี้เขาไปอ้างว่าแกล้งลูกผมหรือเปล่า
มาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันหน่อย
ปรับความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โดยทั้งสองฝ่าย ไม่ติดใจเอาความกันแล้วนะครับ
ระหว่างเดินทางกลับนะคุณพ่อของเด็กชายเอเนี่ยคุณ
รีบเดินจ้ำอ้าวออกมาจากห้องสอบสวน

แล้วก็ทำของบางอย่างตกไว้แล้วก็รีบวิ่งมาเก็บ

บรรยากาศตรงนี้ที่สื่อพยายามจะซักจะถามหน่อยนะครับ

พอจะจะให้ความเป็นธรรมพูดอะไรสักหน่อย
เนี่ยฮะเขาก็รีบไปที่รถเลยนะครับ

แต่อย่าข่มขู่แบบนี้นะมันน่ากลัวมันอันตราย

ผมว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยอาจจะต้องดูอีกเออ
เพราะว่ามีการโพสต์ภาพอาวุธปืนไว้ไง